จริงๆแล้วนะคะ ติ๊กได้ออกมาพูดในรายการหมดทุกอย่างแล้วนะคะ
แล้วก็อยากจะบอกกับพี่ๆว่า วันแรกที่พี่ๆสื่อมวลชนโทรหาติ๊กเนี่ย
มากกว่าสองร้อย missed call นะคะ แต่ว่าติ๊กเนี่ยต้องขอขอโทษจริงๆ
ที่ให้สัมภาษณ์อะไรไม่ได้มากนะคะ เพราะหนึ่งติ๊กไม่อยากพาดพิงถึงคนอื่น
บุคคลอื่นซึ่งเป็นคนที่ติ๊กรัก อยู่สองคนนะคะ
หรือเป็นช่วงเวลาที่ติ๊กออกมาขอโทษให้สัมภาษณ์หมดแล้ว
ที่รู้ว่าติ๊กล้มอยู่แล้วเราก็คุยกันทุกอย่าง
ช่วยเหลือเขาเรื่องเงิน ด้วยก้อนหนึ่ง
ทั้งที่ตอนนั้นติ๊กก็ไม่มีเงินจะใช้อะนะคะ
อันนี้ถือว่า เจตนาคนเราเนี่ยคิดจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะ
เจตนาเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุด
ไม่ว่าพี่เขาคนนั้นเนี่ยจะบอกว่าเป็นเงินของเขาเอง
ซึ่งมันก็ไม่จริง นะคะ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ค้ำประกันติ๊ก

เพราะว่าไปดูตามบัตรประชาชนได้ว่า
ติ๊กเป็นคนกู้คนเดียวเซ็นคนเดียว
ถ้ามีผู้ค้ำประกันที่เคยกู้มาแล้วสองรอบนะคะ
ถ้ามีผู้ค้ำประกันเขาจะต้องเขียนชื่อผู้กู้
ในกระดาษบัตรประชาชนอันนั้นด้วย

แต่ก็ไม่รู้ว่าเจตนาจงใจของเขาเนี่ย

ก็เมื่อกี้พี่ถามถึงใครอะคะ
ใช่ค่ะ อย่างอย่างวินมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าตอนนี้เขาออกไปทำงานไม่ได้เลยเพราะเขาก็มีเจ้าหนี้มาทวงหนี้อะไรแบบเนี้ยพี่

ก็ขอ พูดแค่นี้นะคะ

คือวันนั้นที่ติ๊กกู้มาเขาก็กู้เหมือนกัน
ถ้าเขาจะตามคงไม่ได้ต้องตามส่วนของติ๊กอะค่ะ
พ่อติ๊กกับคนที่เจ้ากู้เอ่อ

ติ๊กโอนเงินให้ก่อนที่เขาจะโพสต์เนี่ย

แล้ววันที่เขาโพสต์อีกสี่พัน

โอนให้คนที่ติ๊กเป็นเป็นเจ้าหนี้ติ๊กเนี่ย

หลังก่อนหน้านี้ติ๊กก็โอนให้ตลอดเวลา
ทั้งที่ติ๊กเนี่ยออกข่าวออกรายการ
ติ๊กกำลังแย่ความรับผิดชอบติ๊กก็มี
เพราะว่าติ๊กต้องการที่จะแก้ไข
นะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีเจตนาจงใจไม่ดีกับติ๊ก
แต่ยอดที่พี่ติ๊กกู้มาคือห้าหมื่นจริงตามข่าวใช่ไหมคะ?
คือจริงค่ะยอดห้าหมื่นเนี่ยรวมดอกด้วยนะคะน้อง
เพราะฉะนั้นนะพี่กู้สี่ยอดอีกหนึ่งหมื่นก็เป็น

แสดงว่าพี่ติ๊กจ่ายจ่ายตรงทุกงวดตามที่แบบ
อันนี้ตอบไปแล้วนะคะพี่ก็ต้องตอบได้แค่นี้นะคะ

พี่ขอโทษนะคะพี่ตอบได้แค่นี้จริงค่ะ

ที่แบบตอนนี้เราโดนมรสุมอยู่แต่มันมีคนจ้องที่จะแบบออกมาพูดอยู่เรื่อยๆเลยแบบ เอางี้นะคะ
ถามว่าท้อไหม วันที่ออกมา
ยอมรับอ่าพี่เชื่อว่า

คมไทยเนี่ย ก็ยังมีใคร

เดียวที่พี่ หากำลัง

กือบแสนคน ตอนนี้ หกหมื่น คน

อีกนะคะ หลายๆคน

พนัน หลายๆคนได้เล่น

หลายคนเนี่ยยกย่อง

วันนี้ออกมากล้าหาญ

นี้ได้ยังไง เอาง่ายๆ ค่ะอย่าง

ถ้าถามว่าลำบากไหม

ดีกว่าแต่สิ่งสิ่ง

พี่สู้มาตลอด ถาม

บ้านนะคะ มาทำงานหนึ่ง

โล เพราะว่ามันไม่มีแท็ก

หมู่บ้านหมู่บ้านที่อยู่ ก็ ค่ะ

มอเตอร์ไซค์คนนี้ ทำไม

พี่ต้องกลัวคะ เพราะว่าหนึ่งทำไม

พี่กู้ พี่ใช้

มาแฉเราอีกครั้ง

คะพี่ติ๊ก ถ้าน้องยังท

เพราะว่าวันเนี้ย พี่พี่ติ๊กคะขอขออนุญาตถามว่าอย่างเรื่องหนี้สินอะไรของพี่ติ๊กทั้งหมดคิดว่าเรา

จะเคลียร์จบประมาณไหนคะพี่ในการ move on ต่อไปค่ะพี่ ถ้าจะ

เวลา กับตอนนี้ สิ่ง

ทุกคนพี่ๆทุกคน อยากจะ

เป็นกำลังใจให้หนู

ผิดพลาด ได้หนูขอคว

เล็กๆคนเดียว ที่พร้อมจะ

เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะฉะนั้น

วด นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย

ขึ้น เออ เอาไงเอาเอา

หนึ่ง ที่มีความรู้สึกนึก

คิดตรงกับความรู้สึกของ

พี่ตอบได้แค่นี้จริงค่ะ

พี่ตอบได้แค่นี้จริงค่ะ

ไปข้างหน้า คือลูกค่ะ อะไร

ออกรายการไม่ได้ อะไร

อะไรที่หารายได้

ไม่ได้ ทุกอย่าง มันถูก

ต้อง ในภาพที่ไม่เอาตัวเอง

ที่ ไม่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่

พี่หนุ่ม และลูก กำลังรอ

ดูอยู่ คือการแก้

ตัวเองเป็นคนใหม่ เดินทาง

ที่ถูก เพราะฉะนั้น

นี่ ทุกอย่างจะใช้

เมื่อไหร่ นี่ทุกอย่างเนี่ย

นะคะ ถูกแบ่งเงินก้อนหนึ่ง

จากอันอื่นพี่แบ่งก้อนหนึ่ง

ก็ไม่เป็นไร พี่ติ๊กแสดงว่าตอนนี้อย่างเรื่องแบบอบายมุขเองพนันเอง

อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ไปแตะต้องแล้วใช่ไหม วัน

แค่สองรายการนะคะ อยากจะบอกว่า

ให้ออกมากจริงๆแต่

ถ้าติ๊กเห็นแก่เงินโดยมั่วซั่ว

ไปหมด โดยเห็นแก่เงินเป็นหลัก

เพราะฉะนั้นเนี่ย ติ๊กก็

ติ๊กรู้ว่าสิ่งไหน

ที่ควรทำสิ่งไหนที่ไม่

ควรทำนะคะ ตอนนี้เราอยากขอโอกาสได้งานอย่างด้านไหนบ้างคะ คือ ตอน

เนี้ยถามว่าโอกาสที่อยาก

อะนะคะ แม้แต่ทุก

เพราะว่าวันนี้

อยากจะเป็น คนคนหนึ่ง

แมนเลยว่า คนจะด่า

ด่าได้ค่ะเพราะว่านั่นแหละ

ด้วยคำด่าคนที่ชม

ติ๊กก็ยอมรับค่ะ คือ

วันนี้ ติ๊กเอง

อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเรา

ยอมรับแล้วก็พร้อมที่จะ

รายได้ตอนนี้ ถามหน่อยค่ะพี่ติ๊กตอนนี้เราได้คุยกับพี่หนุ่มหรือยังคะพี่ติ๊ก ไม่ได้คุยค่ะ

ได้คุยมานานแล้วค่ะ เราไม่เปิดโอกาสให้คุย พี่คิดว่า

นะคะ คนเราอะ พี่คิดว่า

ขนาดนั้น นะคะ แล้วก็อีกอย่างเขา

ผิดหวัง จาก

กระทำของเรานะคะ อย่างตอน

พี่หนุ่มก่อนเลยพี่ติ๊ก คืออย่า

ผิดนะคะ คือเขาเป็นสา

มีที่ดีมาก แล้วเขาก็

พี่หนุ่มตอนแรกเนี่ย อยู่ในสภา

คนเท่านั้นแหละที่จะรู้ว่า

เป็นร่วมตายกันมาเนี่ย

มันอยู่ ในสิ่งที่

ไปรับงานได้ทั้งสมองทั้งสภาพ

พี่หนุ่มว่าไม่แมนถ้าจะด่า

พี่หนุ่มแบบว่าเออมาแฉ

ในเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้นะคะ

มีใครช่วยเรื่องเงินนะคะแต่ก็

เอาไว้เป็นก้อนหนึ่งไปใช้หนี้แต่

งานก่อนนะคะเพราะว่ามันสบาย

แล้วได้เงินถูกปะคะ เรามีข้อเส

มัน มันก็มีนะคะ

ที่แบบว่าใช้ช่วงจังหวะ

ที่เราอ่อนแอล้มลงซ้ำ

บางคนก็ใช้จังหวะ

คงแบบไม่มีหนี้ ถูกไหมคะ

ติดต่อมาเยอะไหมคะในแนวทางนี้ค่ะ ก็มีเยอะค่ะ

ทั้งหมดเลย ตอนนี้รายได้

ขอขอบคุณทุกๆคน

ที่ ติ๊กเอาจริงๆนะ

มีคนหลายคนที่ขายของอยาก

หลายๆคนนะคะเพราะฉะนั้

ตัวเหมือนกันนะคะเนี่ย คะ

ที่ สามสามจุดห้าล้านจริงๆแล้ว

มันคือนี่

วน แต่มันเป็นหนี้ ที่

ราะฉะนั้นนี่นะคะ มันคือ

หนี้ ในส่วนของเงินของลูก

ที่ได้เอาเงินของลูก มา

ปิดใช้หนี้ในบางส่วน

ได้คืนวีจิ

ได้คืนพี่หนุ่ม

ที พี่อยากจะทำ

ไม่รู้ว่า ความรัก

สิ่งทุกอย่าง อย่าคิดว่า

ความรัก มันต้อง

ตอนนี้มีบางคน

นะคะ จะปลดหนี้ให้ทั้งหมด

อีกต้องหลายล้าน ยื่นข้อเสนอมา แต่เรายังไม่

เอาเลย เพราะฉะนั้น

รับอะค่ะพี่จี

เรารับ มันคือการเห็นแก่

กอย่างอื่นไหม เพราะฉะนั้น

มีรถขับสวยๆนะคะ

ติ๊กตอนนี้คือ แก้

ไปเป็นแม่มีวีจิอย่างภาพ

พจน์ที่ดี ที่มันสะอาด

ปกมา แล้วก็เอาเงินมา

ปลดหนี้เอาเงินมาให้ลูกลูกคง

ภูมิใจหรอกค่ะ ค่ะคือการเขาเสนอคือ

เลยหรือว่ายังไงคะ มันก็มีหลายค

ก็เอาเงินช่วย หรือไม่ก็ก็

ก็ต่างๆนานาค่ะคือจะ

ทุกคนอะมันแตกต่างกันช่วยหวังผลก็

อะไรก็มีค่ะมันอยู่ที่เราอะค่ะ

พี่ติ๊กอย่างทุกวันเนี้ยการที่เราหาเงินมาเราเราพอ

คือ อันนี้นะคะ

ที่ เขาพูดไปแล้ว

แล้วก็ไม่ย้ำเรื่องอันนี้อีกแล้ว

ที่ผ่านมา แล้ววันนี้ก็ไม่ได้

คิดด้วยว่า เอ่อจะต้องมา

เพราะหนึ่ง สิ่งที่

ภาพแบบนี้ แต่วันนี้ก็ หลุดเข้า

มาตรงนี้แล้ว อยากจะขอร้องความ

คน จะเขียน ข่าว

ตาม ขอให้นึกถึง

พี่ด้วย อันเนี้ย อยากขอโอกาสอะไรกับ

พี่หนุ่มเหรอคะ ถ้า

มันคงจะ

เกินไปเนาะ ถ้าสำหรับคน

ที่ ทำผิดขนาดเนี้ย ถ้ามัน

เกินไป นะคะ ขอทำในสิ่ง

เราดีกว่า นะคะ ขอ

พินทำให้ภาพเนี่ย

ที่เป็นแม่ของลูกของเราได้

พี่ว่านะคะ มีคนล้มจากการ

บอกเลยว่ามันเป็นอีก

ของเราเลยว่าทุกคนพูดถึงความ

เพราะว่าเราเนี่ยออก

คมได้ และเขาก็

ออกมายอมรับกับ

กับเรานะคะติ๊กเชื่อว่าทุกคน

ที่ ติดการพนันหรือว่า

อบอุ่นให้การช่วยเหลือของเขา

ขอร้องณเวลาที่เขา

ต้องการความช่วยเหลือนะคะ

หาเงินมาหมุนพอมา

ที่หลาย ๆ คน เอ่อเขาขอร้องความ

ไปสำหรับเขา นะคะ โอเคค่ะ